ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สกลนครนะครับ
มีผู้ชายอายุสิบเก้าปีคนหนึ่งนี่ถือว่าอายุยังน้อยมากนะฮะ
ถูกยิงเสียชีวิตกลางงานแสดงหมอลำนะ
เหตุเพราะว่ามือยิงเนี่ยหึงหวงเพราะคนตายเป็นแฟนเก่าของแฟนสาว ของมือยิงนะครับ
ท้องที่สพอากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับ
ตำรวจนำกำลังไปจับกลุ่มผู้ต้องหานะฮะชื่อนายวรวุฒิอายุสิบเก้าปีเหมือนกันนะครับ
หลังจากก่อเหตุแล้วหนีไปอยู่ที่ห้องพักแห่งหนึ่งไปเช่าอยู่ที่รีสอร์ทในอำเภอวานอนนิวาส
นายวรวุฒิใช้ปืนยิง ชายวัยสิบเก้าปีจนเสียชีวิตที่หน้าเวทีการแสดงหมอลำ
ในงานอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับ บ้านโคกไม้ล้มตำบลวาใหญ่อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อตีหนึ่งคืนที่ผ่านมานะฮะ
ก็คือเมื่อคืนนี้วัยรุ่นก็ไปกันเยอะนะครับเพราะว่ามีแสดงหมอลำ
ผู้ก่อเหตุกับผู้ตายก็ไปแล้วเจอกันในงานแล้วทั้งคู่เขาเคยเป็น มีปัญหากันมาก่อน
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยเป็นแฟนเก่าของแฟนสาวผู้ก่อเหตุนะครับก็ยังหึงหวงอยู่อะ
เจอหน้าก็ไม่ฟังอะไรเลยครับก็ใช้ปืนยิงใส่เขาเลยยิงใส่เสร็จก็หลบหนีไปนะ
พยานเห็นนะฮะว่าใครเป็นคนยิงเขานะครับก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่
แล้ววันนี้ก็ไปตามจับกลุ่มเนี่ยฮะปืนหลักฐานที่ใช้ก่อเหตุนะครับ
กระสุนปืนก็มีอยู่นะครับนายวรวุฒิก็สารภาพนะครับว่าทำจริง
ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องของการครอบครองอาวุธปืน
เจอแฟนเก่าของแฟนก็ไม่ได้